เหตุการณ์นี้นะคะเมื่อคืนนี้เองค่ะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะ
แต่เรื่องแบบนี้ก็ต้องฟังความทั้งสองฝั่งนะแต่คลิปภาพนี้เป็นคลิปที่ได้มาจากทางฝั่งของคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
คือรถจักรยานยนต์ไปชนกับรถเก๋งมินิคูเปอร์แต่ฝั่งรถจักรยานยนต์เขาบอกว่าก็รถมินิคูเปอร์ฝ่าไฟแดงมา
ครับแต่ตามคลิปนี้จะเห็นว่าคนที่ขับรถเก่งมินิคูเปอร์เขาลงมาจากรถแล้วเขาก็โวยวายเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ฝ่าไฟแดง

ใจเย็นใจเย็น โอ้ยากผมไม่ถ่ายหน้าพี่นะ พี่พูดเลยว่าใครฝ่าไฟแดง รถเก๋งผ่า
ไฟแดงมาผมขี่ตามรถเขาไอ้รถ ไม่ใช่
ครับตรงนี้สีเขียวแล้วตรงนี้มันสีเขียว
แล้ว ก็ตั้งใจดิก็กูเขียวอะทำไมอะ

มึงตีรถกูนะมึงตีรถกู กูตั้งใจชนทำไมอะ

ต่อยหน้ากูด้วยเดี๋ยวกูไปแจ้งความทำร้ายร่างกาย

อยู่ดีเนี่ยมึงมีแผลเปล่ามึงมีแผลไหม

อืม แต่รถกลัวมีแน่นอนนะ

เฮ้ยอะไรมึงผิดมึงต้องซ่อมอยู่แล้ว

ทางฝั่งของหนุ่มที่ขี่รถจักรยานยนต์นะคะ

ก็ตามที่เห็นในภาพก็มีคนอื่นอยู่กันเยอะ

คนที่เขาขับรถอยู่บนท้องถนน
เขาเห็นว่ามินิคูเปอร์ฝ่าไฟแดงมาจริง

เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ฝ่าไฟแดง

แต่เดี๋ยวนี้ชาวเน็ตเขาก็ไม่กล้าจะไปว่าใครนะคะ

ก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น
เขาก็บอกว่าเออเหรียญมันก็มีสองด้านนะ
ต้องฟังความทั้งสองฝั่งดีกว่าไหม

รถติดค้างไฟจราจรอยู่ค่ะ

มีรถที่ติดค้างอยู่ข้างหน้า
และข้างสี่ถึงห้าคัน
เขาโพสต์เอาไว้ว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์นั่นแหละ

ทำไมผมไม่เสียค่าปรับอะไรเลย
และที่ต่อยเขาเลือดออกจมูกด้วยนะ

โอ้โหมีเรื่องมีราวกันจริงผมผิดจริง

ถามฝั่งนั้นสิว่ากล้าพูดความจริงไหม

เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ฝ่าไฟแดงนะคะ

เขาบอกว่าก็ต้องดูว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง
ทางฝั่งคนขับรถเก่งมินิคูเปอร์ยืนยันว่าเขาไม่ผิด
ก็โพสต์รายละเอียดเอาไว้ในเฟซบุ๊คของเขา

เราส่งคุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเรา
ไปคุยกันติดต่อไปยังฝั่งคนที่ขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
เขาก็เปิดเผยชื่อนะเขาก็ยอมให้ข้อมูลกับเรา
นายเวียรพบกันทชัยค่ะคนนี้อายุยี่สิบเจ็ด

เขาบอกว่าเขากำลังขี่รถจักรยานยนต์จากเอกมัย
มุ่งหน้าไปเรียบทางด่วนถนนประดิษฐ์มนุธรรมเพื่อกลับบ้าน
แต่พอไปถึงจุดที่เกิดเหตุนะคะคือแยกพระรามเก้าประดิษฐ์มนุธรรม
เห็นรถเก่งมินิคูเปอร์ฝ่าไฟแดงออกมาจริงๆแล้วก็ติดอยู่กลางสี่แยก
ทางฝั่งของรถจักรยานยนต์เขายืนยันว่าเป็นไฟเขียวจริง
ก็เลยขี่ออกไปพยายามจะเลี้ยวหลบแล้วแต่หลบไม่พ้น
รถที่ตามมาข้างหลังก็ดันขึ้นมาเรื่อย
ทำให้รถจักรยานยนต์ของนายเวียรพบเนี่ยไปชนกับท้ายรถเก่งมินิคูเปอร์
จากนั้นเนี่ยฝ่ายรถเก่งมินิคูเปอร์คนขับลงมาจากรถ
ทางนายวิรพบฝั่งคนขี่รถจักรยานยนต์ยืนยันว่า
ฝั่งนั้นเขามีแท่งเหล็กนะคะยาวประมาณเมตรหนึ่ง
ฟาดเขาที่หน้ารถจักรยานยนต์ของเขาจนทำให้รถมีรอย
แล้วก็เหมือนกับจะเอาแท่งเหล็กไปตีเขาด้วย
เขาก็เลยพูดขึ้นมาว่าถ้าแน่จริงก็วางเหล็กก่อน

ฝั่งรถจักรยานยนต์บอกว่าก็คางเขาแตกจริงนะเลือดไหล
แล้วก็ทะเลาะกันตามที่เห็นในคลิปภาพ

แผ่นกันลมที่รถจักรยานยนต์เขามีรอยถลอก
รถจักรยานยนต์เขาก็ได้รับความเสียหายด้วย
ตามที่เห็นในคลิปที่ออกไปเนี่ย
ก็จะมีคำพูดของผมที่พูดขึ้นมาว่า

โอเคอันนั้นต้องเข้าใจในส่วนของผมว่า

ผมขับมาไฟเขียวเขาฝ่าไฟแดงเข้ามา
พอรถชนกันแทนที่จะคุยกันเขาเอาเหล็กมาตีแล้วผม

มันพูดออกไปโดยการที่ผมขาดสติ

เพราะว่าระหว่างนั้นเขาใช้คำพูดที่ยั่วยุผม
วันนั้นก็มีการตกลงกันแล้ว
เรื่องของการยอมความที่มีข่าวออกไป
ซึ่งมันไม่ใช่การยอมความที่ว่าผมเป็นฝ่ายที่ไปชนเขา
การยอมความในที่เขากล่าวขึ้นมาเนี่ยก็คือ
เราคุยกันแล้วว่ารถของคุณเสียหายเท่านี้
รถของผมเสียหายเท่านี้โอเคเรายอมตกลงที่จะไป
รับผิดชอบตัวเองกันได้โอเคก็
ขอโทษขอโพยกันจับมือกันแล้วก็กลับบ้าน

ผมดันมาเห็นโพสต์ของเขาที่โพสต์ว่า
สรุปเขาไม่ได้ยอมรับว่าตัวเขาผิดนะ

แล้วก็มาบอกว่าผมเนี่ยตั้งใจชนรถเขา
ซึ่งหลักฐานอะไรต่างมันก็มีครับ
คือถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย
คุยกันด้วยวาจาก็ได้ไม่ได้จำเป็นต้องใช้อารมณ์
ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้กำลังคือมันจะจบไม่บานปลายขนาดนี้
แค่แค่การพูดคำว่าขอโทษเนี่ย

ผมว่าสังคมเขาพร้อมจะให้โอกาสนะครับ
นี่ค่ะอันนี้ทางฝั่งของคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
ทีนี้มาฟังเรื่องราวจากทางฝั่งของคนขับรถเก่ง
นาริสทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปนะคะ
ในซีอายุสามสิบสาม

บอกว่าตัวเขาเนี่ยขับรถมาจากถนนเรียบทางด่วนประดิษฐ์มนุธรรม
เลี้ยวขวาเข้าถนนพระรามเก้า
เขาเห็นว่าสัญญาณไฟจราจรเนี่ยเป็นไฟกระพริบเตือนค่ะ
นับเวลาถอยหลังเขาก็เลยตัดสินใจขับรถผ่านแยก

แต่ด้วยความที่รถด้านหน้า ถนนกำลังทำทางเหมือนกับก่อสร้างอยู่

รถของเขาจำเป็นต้องชะลอก็เลยไปติดอยู่เกือบกลางแยกไฟแดง
ทำให้รถฝั่งคู่กรณีก็คือฝั่งรถจักรยานยนต์นะคะ
ฝั่งนั้นน่ะไฟเขียวพอดี
ก็พยายามบีบแร่ ให้รถเดินหน้าไม่ขวางทาง
แต่เขาขยับไม่ได้แล้ว
อีกฝ่ายหนึ่งก็เลยไม่พอใจเหมือนกับว่าตั้งใจชนเลย
ชนเข้าทางด้านขวาช่วงประตูหลัง
ก็เลยมีรอยถลอกด้วยนะคะ
ตัวรถมินิคูเปอร์เนี่ยคนขับบอกว่า
เขาก็ยอมรับแหละที่อาจจะฝ่าฝืนกฎจราจร
คือแทนที่ไฟมันนับกระพริบแล้วไฟส้มเหลืองแล้วแทนที่จะหยุด
ของเขาส้มเพื่อจะแดง ซึ่งเขาต้องหยุดแล้วล่ะ ใช่
เขาต้องหยุดแต่เขาดันไปกะว่าพ้นน่ะไม่ทันแดงน่ะ
ค้างอยู่กลางแยก แต่มันค้างกลางแยก

ฝ่าฝืนกฎจราจรพร้อมจ่ายค่าปรับตามกฎหมาย ครับ
แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ควรที่จะโอ้โหขี่รถจักรยานยนต์

เขาก็เลยชี้ให้ดูเนี่ยรอยถลอกอยู่ตรงนี้
ส่วนเรื่องเหล็กที่จะเอามาฟาดเนี่ย

ตำรวจใหญ่นี่เขาโชว์เหล็กให้ดูเห็นไหม

ส่วนที่พูดว่าโอ้โหตำรวจใหญ่แค่ไหน

พูดขู่เฉยให้อีกฝ่ายนึงกลัว

ถ้าใครผิดใครถูกเนี่ยถ้าผิดจริง
เขาผิดอะเขาก็ยอมรับผิดแต่เขาก็ยืนยันว่าฝ่ายรถจักรยานยนต์เหมือนกับตั้งใจมาชนเขาเอง
ถามว่าเนี่ยมึงทำอย่างนี้ผิดไหมผมบอกอ้าวยศใหญ่แล้วผมจะกลัวไหมผมไม่ได้เป็นคนไปทำร้ายเขาก่อนผมจะไปกลัว
ตำรวจทำไม มันมันเป็นนับถอยหลัง อะถ้าผมอะเป็นเป็นเป็นเป็นสีส้มพี่ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นสีส้มนะนับถอยหลังเพราะมันต้องเป็นสีส้มอยู่แล้ว คือถ้าสมมติผมคิดจะผ่าไฟแดงจริงผมชนฝั่งนั้นเละเทะตายกันหมดแล้วพี่ ถ้าผ่าไฟแดงนะอะแต่ผมนี่คือแบบว่าอะคิดว่าผ่าผ่านไปแลสัญญาที่เห็นมันเป็นเป็นยังไง้วไฟส้มมันคงไม่ได้ทำร้ายใครหรอก อะถ้าผมผิด
ในข้อนี้ ให้ตำรวจเขาจัดการผมผิดผมยอมเสียค่าปรับพอฝั่งที่เขาจะตรงไปเลียบด่วนอะคือมันไฟเขียวละ ไฟเขียวก็คือเขามาจอดข้างๆผมแล้วผมยังมองหน้าเขาอยู่เลยสักพักหนึ่งอะที่แล้วก็เขาก็ถึงบีบแตร อ่าถึง ไปไม่ได้แล้วอ่าผมก็เลยแบบว่าตีเข้าไปแล้วก็พูดด้วยคำแต่ตอนนั้นเราไปไม่ได้แล้วว่ามึงไม่รับรถมึงเหรอ อะแล้ว
จากนั้นผมก็แบบไม้มันติดมือพี่แล้วเขาลงรถมาแล้วอะ แล้วผมก็เขาเข้าพยายามเข้าหาผมอะเข้าหาผมผมก็ต้องเอามือ
ค้ำผมไม่ได้บีบคอเขานะ เขาเดินเข้ามาหา อะเขาเดินเข้ามาหาผมแล้วผมก็ต้องค้ำว่าเอออย่าเข้ามานะถูกไหมเพื่อไม่รู้ว่าเขาอารมณ์ขนาดไหน
แต่ที่ไม้มันอยู่ในมือผมก็คือจากคนที่ถ่ายรูปนั่นคือเป็นช็อตคนที่แบบเริ่มเริ่มเอากล้องขึ้นมาแล้ว
มันก็เลยได้ภาพจากมุมที่ผมว่าผมจะง้างมือทำร้ายเขาเหรอ
ถ้าผมจะทำร้ายเขาจริงอะพี่ผมหวดไปนานแล้ว
นี่ค่ะก็เป็นเรื่องราวจากทั้งสองฝั่งนะคะ ครับ
ทีนี้ ก็ต้องให้ตำรวจเคลียร์ว่าตกลงยังไงใครผิดใครถูกยังไงจะต้องดำเนินคดีอะไรยังไงกันบ้าง
อันนี้ท่อนเหล็กนะคะเขาบอกเป็นราวตากผ้าเก็บเอาไว้ในรถ

ตำรวจก็เรียกทั้งสองคนมาสอบปากคำค่ะลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนของการเจรจาเพื่อไกล่เกลี่ยนะคะ
แต่ต่างฝ่ายต่างยังไม่ยอมเดี๋ยวจะนัดเจรจากันอีกรอบหนึ่ง
ส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดตำรวจบอกว่าก็ไปตรวจสอบเหมือนกัน

กล้องวงจรปิดที่สี่แยกมันเสีย

ทีนี้กล้องหน้ารถของรถเก๋งล่ะ

แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวกล้องหน้ารถเดี๋ยวไปกู้ไฟล์ดีกว่า
จะได้เอาหลักฐานมาสู้กันว่าตกลงใครถูกใครผิดยังไง
เราก็ไปตรวจสอบมาให้ทั้งสองฝ่ายกันแล้วกัน

ผมว่าถ้าเกิดว่าเอาอารมณ์เย็นลงแล้วอีกสักวันสองวัน
ตำรวจเรียกมาคุยกันใหม่ก็ ลองพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง นะ